ความโปร่งใสของประเทศไทยนะคะในปีที่แล้วเนี่ย
จะได้รับการจัดอันดับในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
นัยยะเนี่ยมันมันบอกอะไรได้บ้างไหมครับ?
ดูเหมือนคะแนนมันก็ยังย่ำอยู่นะ

ก็อยู่ที่ สามสิบห้า บวกลบ

ลงมาเหลือระดับ เก้าสิบหก ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศใช่ไหมฮะ

คะแนนปี หกสิบ เนี่ย
เจ็ด นะเอ่อ
ปี ห้าเจ็ด กับ ห้าแปด เนี่ย

ครับแต่คราวนี้มันก็ค่อนข้างจะมาเปรียบเทียบกับ
ดัชนีชี้วัดของมหาลัยหอการค้าไทยที่สำรวจ
เฉพาะช่องแคบๆคือดัชนีที่วัดที่วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชัน
ส่วนดัชนีของนานาชาติ องค์กรโปร่งใสนานาชาติ
ก็ชี้วัดความโปร่งใสนานาชาติ
ผมให้น้ำหนักนะเฉพาะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันฮะ
ผมให้น้ำหนักกับการสำรวจของมหาลัยหอการค้าไทย

เพราะว่าเท่าที่ฟังดูนะฮะการไปสอบหาข้อมูลเนี่ยการไปสัมภาษณ์เนี่ย
จากผู้ที่มีประสบการณ์ นะฮะเป็นข้อเท็จจริงหรือคนรอบข้าง
คำว่าผู้มีประสบการณ์เนี่ยผมตีความว่า
คือผู้ที่เคยจ่ายใต้โต๊ะ ผู้ที่ทำงาน เพื่อให้ได้งาน
ให้ได้สัญญาจ้างงานจากรัฐ
เขาจะอยู่ในแวดวงอย่างนี้ผมจะให้น้ำหนักมาก
แต่ว่าอย่าลืมนะครับโปร่งใสนานาชาติ
เขาปีหนึ่งสำรวจหนหนึ่งนะฮะมหาลัยหอการค้าเนี่ย
สำรวจปีละสองครั้งต้นปีถึงครึ่งปีครึ่งปีถึงปลายปี
เป็นสัญญาณว่าใต้โต๊ะมันเพิ่มขึ้น ในระดับจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม
แต่ส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังยืนอยู่ เปอร์เซ็นต์สูงสุดจาก งบเยอะๆโครงการใหญ่ๆ
แสดงว่าไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนมาก็เถอะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้ง
คอรัปชันใต้โต๊ะก็ยังคงอยู่

เท่าที่ดูก็อาจจะหดหายไป
อย่างที่อาจารย์ธนวัฒน์สำรวจมาเนี่ย
ก็นิดหนึ่งในช่วงต้นของรัฐบาล
ยังไม่รู้ท่าทียังกลัวอยู่

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในระบบราชการค่อนข้างจะชัดเจนนะ
ดัชนีขอกลับไปที่ดัชนีที่เมื่อกี้พูดถึงว่า
มันดูเหมือนดีขึ้นเนี่ยนะฮะก็โอเคครับ
ก็นำไปเป็นเครื่องปลอบใจเป็นเครื่องความสุขได้มันกลับมาดีหน่อย
แต่อยากให้เห็นด้วยกับคุณสุนทรนะว่าควรจะเชื่อของอาจารย์ธนวัฒน์

เพราะของการดัชนีขององค์การโปร่งใสโลกก็หลายด้าน
และตัวเลขค่อนข้างถ้าเราดูแล้วมันจะมีละเอียดซับซ้อน
แต่ถ้าเป็นของหอการค้าเนี่ยเขาตรงไปตรงมา

แล้วที่สำคัญก็คือว่าในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นอย่างข่าวคราวที่ออกมาเนี่ย
ในช่วงนี้เนี่ยมันชัดเจนอย่างกรณีที่บอกว่าไปข้าราชการนะครับไป อมเงินของ คนที่ควรจะได้รับการสงเคราะห์ของผู้ ยากไร้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็ คง ทำมานาน สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดอยู่ในข้าราชการตลอดแม้ว่าจะมีการ ค่ะ คง ทำกันมานานแล้ว นะ ค่ะ
ปฏิรูปไปอะไรอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในระบบราชการ มันก็สร้างความกังวลใจงั้นผมถึง
ที่ติงในเรื่องของกรณีที่ว่าลงไปดูนะ

ที่ว่า จะลงไปช่วยในชนบทในหมู่บ้านต่างนี้นะครับ
มันอาจจะมีช่องอะไรหรือเปล่า
แต่ผมก็เชื่อแหละว่าที่คนที่เขาเลือกมา
ไปกันแบบชนิดที่เป็นหมู่หมู่เหล่าๆเนี่ย

แต่มันจะมีไหมที่คนบางคนซึ่งรู้ช่องรู้อะไรแต่อะไรแล้วเนี่ย ค่ะ
มันอาจจะยังทำอยู่เพราะตัวนี้ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
จากข่าวคราวในขณะนี้ที่เราดูเนี่ย
มันชัดเจนแล้วก็เห็นชัดเจนว่ามันไม่ได้น้อยลงไปเลย
มันอาจจะมีหลบไปบ้างอะไรบ้างแต่ในสุดก็พร้อมที่จะออกมา
ถ้าอย่างกรณีของอมเงินคนจน
ถ้าไม่เกิดกรณีว่ามีเด็กผู้หญิงนักศึกษาหญิงไปปฏิบัติการไปฝึกงาน
นะฮะแล้วก็ เออแล้วเธอก็บอกไม่เซ็น บังคับให้เซ็น
แล้วก็มาบอกทางคอสชนี่แหละนี่ก็ถือว่าเป็นความดีของคอสช.
มาแจ้งขอสชขอสชก็ไปสั่งให้สอบสวนสอบสวน
ในสุดก็พบโอ้โหทำกันอย่างนี้เงินมันไม่เยอะหรอกครับ
อาจจะเป็นแค่ ห้าหก ล้าน เทียบกับโปรเจกต์ใหญ่ๆมันไม่เยอะ
แต่ในแง่ของความทารุณจิตใจมันสูง
เพราะเป็นเงินคนจนเป็นเงินที่ไม่ควรจะไปทำกับคน
ไร้ที่พึ่งคนเป็นเอสที่เขาจะไปช่วย
มันก็เลยทำให้สะท้อนให้เห็นว่าในระบบราชการตัวนี้ยังมีอยู่
รออย่างเดียวรอวันที่มันจะปะทุขึ้นมา
ดังนั้นผมถึงได้เห็นด้วยว่าต้องดูให้ครบด้าน
ที่เราเคยบอกว่าหัวไม่สายหางไม่กระดิก
หัวส่ายเหรอ ทำไมหางยัง ยุบยับไปหมดมัน
อย่างนี้ครับคือมันเป็นองค์คาพยพที่ต้องเคลื่อนไหวตลอด
ไอ้สูตรหัวไม่สายหางไม่กระดิกเนี่ยมันมันคงไม่ใช่
หัวก็ต้องเอี้ยวต้องสายไปทางหนึ่ง
แต่หางก็ต้องหาเศษหาเลยไปอีกทางหนึ่ง
คนที่อยู่ในราชการ ซึ่งมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ
ถ้าจะแย่งกันอยู่ก็อยู่ในแผนกที่จะต้องจัดจ้างจัดซื้อ
นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ว่าค่ะ
การตรวจรับงานการอะไรในราชการมีผลประโยชน์ทั้งนั้นมีใต้โต๊ะทั้งนั้น
มุ่งก็ไปที่ประเด็นเงิน โกงเงินคนจนเนี่ยนะฮะ
มันเจ็บปวดกันไปทั้งประเทศ
แล้วก็เด็กผู้หญิงจะเป็นคุณอะไรที่เรียนกำลังจะจบเนี่ย
ปปทไปยกย่องอะไรผมว่าไม่พอหรอก
คนนี้ต้องให้สิทธิ์เธอเข้ามารับราชการในหน่วยงานประเภทนี้ด้วย
เพื่อเป็นตัวอย่างของวีรสตรีคนหนึ่ง
วีรสตรีของชาวบ้านนะครับ
เรียกตัวมาเลยถ้าเธอเรียนจบเนี่ยมารับราชการตรงนี้
เพราะนี่คือสัญลักษณ์ของความที่ไม่ยอมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ส่วน กิจการทุกอันในราชการเนี่ย ทางฝ่ายบริหารหลายหน่วย
ก็พยายามจะชี้ถึงความโปร่งใสถึงอะไรต่ออะไร
แต่มันมันเป็นแค่ภาพที่ออกมาความเป็นจริงเนี่ย
แตะไปตรงไหนเจอตรงนั้น นะครับเจอหมด เจอหมด
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ผู้บริหารโดยตรงเป็นผู้รับผิดชอบ

ผู้นำควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไง พอไหมแค่นี้ เอ่อจ
จริงแล้วเนี่ยไม่น่าจะพอ
อาจจะต้องทำให้มันเข้มแข็งกว่านี้
โอเคในการปฏิบัติตัวของผู้นำท่านปัจจุบัน
โดยส่วนตัวของผมนี่ก็ชื่นชมนะครับ
ท่านโดยตัวท่านเองเนี่ยไม่มีปัญหาใดเลย
แต่ว่าในแง่ของคนข้างเคียงอันนี้ไม่รู้
ที่ระดับที่ต่ำลงมาทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้
แต่ว่าท่านเองก็ระวังก็สั่งบอกให้ไปดูกันนะ
ว่าคนห้องที่ข้างตัวเราจะเป็นยังไง

นอกจากตัวของผู้นำเองแล้วเนี่ยนะครับ
ผมคิดว่าความเด็ดขาดการตัดสินที่รวดเร็ว
อะไรต่างๆเนี่ยมันจำเป็นต้องมีนะฮะ
เรารู้จากสื่อมวลชนรู้จากเนี่ย
กันไปจนมากมายแล้วแต่กว่าจะเครื่องไปเข้าสู่กระบวนการ
กว่าจะมีการตัดสินโดยปปช.
หรือโดยของหน่วยของรัฐบาลของภาครัฐ ทุจริตภาครัฐนั่นน่ะอะไรนะเรียกย่อๆอีกอันหนึ่งนะฮะ
ปปทใช่ไหมฮะอันนั้นเนี่ยก็มันช้ากว่าจะออกมากว่าจะอะไรต่ออะไรมันก็ไม่ทันใจ
พอมันไม่ทันใจขึ้นมาหรือเรื่องถ้าขึ้นเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งมันถูกต้อง
แต่ของเราก็ช้าอีกนะฮะมันก็เลยอาจจะทำให้ คนความเกรงกลัวเนี่ยมันน้อยลง
เพราะกว่าผลกว่าจะออกกว่าจะมีอะไรขึ้นมาตัดสินเนี่ยมันก็ช้าเกินไป
ทำยังไงจะเร่งพวกนี้ให้มันเร็วๆขึ้นนะฮะผมก็คิดว่านั่นแหละน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะทำกันนะครับ
จริง ๆ แล้วด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เราพูดเรื่องนี้กันมา ตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็มีอิงอิงแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นดัชนี ห้าสิบเอ็ด จะไปได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของทุกคน
ค่ะ